วันนี้ตำรวจคุมตัวบังหลังผู้ต้องหายิงเซียนพระรุ่นใหญ่เสียชีวิตคาร้านสะดวกซื้อ ที่จังหวัดสระบุรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยผู้ตายนั้นเป็นเซียนพระนะครับผู้ต้องหาอ้างว่ามีความคับแค้นใจที่ผู้ตายยืมเงินไปห้าพันบาทแล้วก็ไม่ยอมคืน

รถมา ช่วงจังหวะที่มีการโต้เถียงกันในในร้านเนี่ยครับมีการพูดยังไงกันบ้างครับ เขาไม่ได้พูดอะไรเขาก็ พูดว่าถ้ามีมีปืนมาก็ชักออกมาเลย

นี่เป็นที่มาของการบันดาลโทษะที่ในกล่ำคานปาธานหรือบังหลัง
อายุ หกสิบเอ็ด ปีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงพยาบาลสระบุรี
ที่บังเอิญไปเห็นนายปรีชาขุนทอง
เซียนพระรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบเก้า ปี
กำลังยืนซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดที่บังหลังยืนอยู่
และด้วยความที่บังหลังเป็นคนฉุนเฉียว
บวกกับเจอคู่อริที่เคยกู้ยืมเงิน

บังหลังจึงตัดสินใจเดินไปทวงเงิน
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ด่าทอกันไปมา
กระทั่งมีจังหวะหนึ่งฝั่งนายปรีชาผู้ตาย
ได้มีการเหลือบไปเห็นอาวุธปืน

ตัวนายปรีชาจึงมีการท้าทายให้บังหลัง
ยิงใส่ตัวของเขาเพื่อให้ถึงแก่ความตาย
หากบางหลังมีความกล้าเพียงพอ
กระทั่งจังหวะต่อมาบังหลังตัดสินใจยิงตามคำท้า
จึงเป็นเหตุให้นายปรีชาเซียนพระรุ่นใหญ่รายนี้ถึงแก่ความตาย
ต่อหน้าต่อตาพนักงานร้านสะดวกซื้อ
นี่เหรอขนาดนี้เหรอยิงขนาดนี้เหรอ แล้วผมเข้ามา

อะถอยถอยยิงใช่ไหมปืนขึ้น
ยิงยิงนัดแรกโดนกี่นัด
ยิงสองนัดก่อน ยิงสองนัดก่อน
ล้มลงแล้วก็ซ้ำอีกนัดหนึ่ง โอเค
ลงลงแสดงเลยแสดงเลยปั้งขนาดไหน อาทิตย์ลงลงไปดิ ระยะตรงนี้เลย ถอยอีกใช่ไหม เนี่ยระยะนี้ ปั้งสองนัด อ่าระยะนี้อ่าปั้งอ่าปั้งนี้ ล้มลงแล้วทำไงอ่าเข้าไปเข้าไป
ลงไปจ่อเหรอช้าช้าช้าช้าช้าช้าค้าไว้ก่อน นี่ยิงนี่นัดที่สามใช่ไหม โอเครู้คิดว่าเขาก็ตายในนี้ใช่ไหม ระยะนี้ ครับ ไม่ไม่ทราบว่าตายหรือเปล่า
ส่วนในระยะเวลาไม่ถึงสองวัน
ที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวบังหลัง
จนคลายปมก่อเหตุทั้งหมดได้
เริ่มจากกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อ
ที่บันทึกเหตุการณ์ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ

มือปืนในคดีนี้คือพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุ
ตำรวจจึงมีการปูพรมออกไล่ล่า

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ถามจากญาติพี่น้องเขาแล้ว

นี่ประสบจังหวะตรงนี้ก็เลย บันดาลโทษะ ก็ทำให้เกิดเหตุอย่างนี้
ท้าทายกันแล้วถ้าเราอยู่วงจรปิดการยิง มันก็มีมั่นใจมากเลยนะยิงเสร็จแล้วก็เดิน เดินยิงแบบไม่ต้องมองอย่างนี้
ถ้าเราดูภาพวงจรปิด ยิงได้เร็ว
แสดงว่าเขา ไม่สะทกสถานอะไรเลย
การนำตัวบังหลังมายังจุดเกิดเหตุ
ที่อยู่ใจกลางเมืองสระบุรีนั้น
ก็มีประชาชนไม่ต่ำกว่าร้อยชีวิต
ต่างเดินทางมาดูชมหน้าของบังหลัง

ของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

หรือการรุมประชาธรรมผู้ต้องหา

ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกพอสมควร

แม้ตำรวจจะคลี่คลายปมได้อย่างรวดเร็ว
แต่นี่ก็เป็นคำถามที่ต้องย้อนกลับมาสู่สังคม
ว่าเหตุฉะไหนคดีฆาตกรรมจึงเกิดขึ้นรายวัน
ซึ่งจะเป็นไปได้หรือไม่ว่ากฎหมายที่บังคับใช้
ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนเกรงกลัวอีกต่อไป
การทำข่าวก็อยากจะให้เสนอว่า
อายุก็เยอะแล้วต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจกันบ้างนะฮะ
ยิงกันอีกหนึ่งคนก็ต้องเสียชีวิต
ครอบครัวก็เสียใจ
คนที่ทำก็อายุเยอะก็ต้องมารับโทษ
ครอบครัว ภรรยาก็ทำงานอยู่ที่เนี่ย
ก็เสียใจกันอีกนะฮะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ทำไมไม่คุยกันดีๆก็ฝากเป็นข้อคิด ธีรเดชคง